สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับสายฝนนั้นถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้รถใช้ถนนและแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้เป็น
คงต้องเตรียมพร้อมรับมือวางแผนการเดินทางอย่างรัดกุมนะครับเพราะว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจัยถ้าหากเราดูจากแผนที่ตรงนี้ก็จะพบว่ามีสามปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ

เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตอนนี้ทั้งเหนือไปถึงใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักลมแรงโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนแล้วก็เหนือฝั่งตะวันออกด้วยนะครับ
มาดูที่ทะเลกันบ้างนะครับจากการตรวจสอบจากปัจจัยเรื่องของกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ตอนนี้ทะเลในบริเวณฝั่งอันดามันโดยเฉพาะตอนบนคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ทีนี้มาดูฝนกันบ้างนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ฝนตกมากน้อยแค่ไหน
เริ่มดูบริเวณทางตอนบนของไทยกันก่อนครับ
ตอนบนครับตกเยอะหน่อยในระยะนี้
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตอนกลางอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนตอนล่างร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในระยะนี้ในพื้นที่กรุงเทพ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ในช่วงระหว่างวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

กราฟจะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเที่ยงคืน
ฝนยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จะคาดการณ์ว่ามาตกหนักอีกทีหนึ่งในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้

ดังนั้นใครใช้ชีวิตกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ตรวจสอบแล้วก็ติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ